ยังจำไม่เคยลืมลืม

ที่เธอเรียกฉันลำไย
จะจำเอาไว้ไม่ลืมลือ
เออร้องหลบลิขสิทธิ์
มาเรือนขวัญเขาไปปะทะมาจ้า ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ พี่ลูกนกสุภาพรเนี่ยทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ หลังจากใช้ชีวิตคู่กับ
สามีที่อยู่นอกวงการมากว่า สิบ ปีค่ะ ก็ต้องยอมคืนชีวิตโสดให้กันและกันค่ะหลายคนตกอกตกใจนะคะ แต่พี่ลูกนกบอกว่าชิลเลยคือไม่เป็นไรพี่แกบอกว่าคือไลฟ์สไตล์มันไม่ตรงกันนะคะ โดยพี่ลูกนกก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าแม้จะไม่ค่ะ ค่ะ
ใช้สถานะสามีภรรยากันแล้วแต่ก็ยังเป็นพ่อแม่นะคะดูแลลูกเนี่ย
คอยปรุงปรุงปรึกษากันตลอดค่ะแล้วก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีเป็นพี่เป็นน้องที่ปรึกษากันได้ค่ะยืนยันว่าจากันด้วยดีค่ะยอมรับนะคะว่าวันที่คุยว่าจะเปลี่ยนสถานะสามีภรรยาเป็นแค่เพื่อนเนี่ยก็เสียใจแล้วก็เจ็บปวดมากมันเจ็บปวดข้างในนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องมูฟออนนะคะที่ลูกนกบอกด
พี่นกพี่นกคือไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเลยเนี่ยเชื่อไหมว่าพี่โดนสาบแกบอกว่าใช่พี่คิดว่าพี่โดนสาบเรื่องชีวิตคู่
เพราะว่าเคยมีหมอดูทักนะคะว่าตัวเธอไม่มีคู่จริงไม่มี คู่ชีวิตค่ะแต่ก็จะพยายามฝืนดวงมาตลอดที่ผ่านมาอะ สุดท้ายก็ไปไม่รอดคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องของความเชื่ออะไปฟัง เสียงพี่ลูกนกกันหน่อยค่ะ ฮะ อืมค่ะ
พี่นกโดนทักมาตลอดตลอดเวลาว่าพี่นกจะไม่มีคู่ พี่นกมีคู่ไม่ได้ แต่ถามว่าชีวิตคู่เนี่ยด้วยด้วยความที่พี่นกเคยเคยย้อนย้อนไปพี่นกจะบอกไม่จะไม่มีลูกจะไม่มีครอบครัว แต่พี่นกฝืน ฝืนฝืนฝืนที่จะเดินออกมามาเป็นแบบนี้ใครที่ท้อแท้สิ่งที่มันไปกับเราได้คือบุญ บุญเท่านั้นอย่างอื่นไปไม่ได้
เห็นแบบนี้เป็นขึ้นธรรมเนียบได้เลยสาวส